ด้านหลังไหมคะเนี่ยมันจะกลายมาเป็นเรื่องใหม่ไหมเป็นประเด็นใหม่ไหม
เพราะว่าคุณไทยเอกพันธ์เนี่ยนะคะไม่เคยเปิดเผยเลย
เมื่อคืนนี้มาเปิดเผยกลางรายการดราม่าวันนี้
แล้วก็พูดถึงเรื่องของปมกรณีที่ไปเจอศพของคุณตังโม
คุณไทยบอกว่าศพมันผิดปกติตรงที่ฟันหักแล้วตาสองข้างไม่เท่ากัน
รวมถึงถามคุณหมอพรทิพย์ด้วย ว่ามันเป็นอะไรแล้วมันเป็นไปได้ไหม อืม
เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณผู้ชมได้ฟังบางช่วงบางตอนที่พี่ไทยเอกพันธ์สัมภาษณ์ในรายการค่ะ ให้พลิกหน้าน้องแล้วให้เขาถ่ายรูป
เห็นฟันหักด้วย อืมผมเห็นฟันหักเลยนะฮะฟันเนี่ยหลอเลยหัก ประเด็นฟัน หักนี่น่าสนใจนะ อืม นี่ค่ะ ใช่ แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เอาจริงนะพี่ไทยเอกพันธ์นะ
ก็เป็นคนแรกที่ไปเจอร่างของคุณตังโม
แล้วตอนแรกเนี่ยคือคุณไทยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรแบบนี้เลยนะ

จริงเวลาไปผ่านกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ผ่าพิสูจน์คือน่าจะรู้แหละ

มันผ่านไปแบบสิบสามสิบสี่วันสองอาทิตย์แล้วอะ
ไม่เห็นมีใครมาพูดให้ข้อมูลตรงนี้เลย
ทีนี้คุณไทยก็เลยมาพูดสิ่งที่ตัวเองเห็น
เพราะว่าตอนที่พลิกหน้าคุณตังโมมาจะถ่ายรูป

ความเคารพคุณผู้ชมถลนออกมา

ลักษณะของดวงตาสองข้างมันไม่เหมือนกัน
แล้วมีการบวมช้ำเลือดช้ำหนอง
ทีนี้เรื่องของฟันด้วยฟันหักด้วย
นอกจากคุยกับคุณไทยแล้วเนี่ยนะ
เราเองก็ต้องถามต้องถามแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภาแล้วก็เป็นอดีตผอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะคะ
เราถามคุณหญิงหมอเลยว่าคุณหญิงหมอคะ
กรณีการเสียชีวิตเนี่ยแล้วลักษณะที่ใบหน้าเนี่ยมันแตกต่างกันแบบนี้
ในมุมคุณหมอน่ะคุณหมอว่าผิดปกติไหม
จริงเมื่อเช้านี้ที่วีดีโอคอลกับคุณหญิงหมอ
คุณหญิงหมอบอกว่าหมอนิติเวศที่เขาตรวจศพ
เขาจะมีผลมีคำตอบผลเอ็กซาเรย์พวกนี้แล้วว่ามันเป็นยังไง
แต่ถ้าเกิดถามหมอนะในฐานะที่หมอมีประสบการณ์

หมอบอกว่าการที่ตาทั้งสองข้างไม่เท่ากันเนี่ย

อาจจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งของศีรษะที่ได้รับบาดเจ็บ
อันนี้พูดถึงไม่ใช่แค่กรณีคนจมน้ำ
คือหมายถึงว่ามันได้รับการกระทบกระเทือนด้านในศีรษะ
แล้วมันมีการอักเสบบวมแล้วมันส่งผลให้ตาข้างใดข้างหนึ่ง
ข้างเดียวกันกับที่โดนได้รับบาดเจ็บข้างในเนี่ย

ใช่อันนี้คือสิ่งที่คุณหมอบอก
แล้วก็ถามเรื่องแผลที่ขาด้วยค่ะ
ถามย้ำอีกทีนึงว่าเอ๊ะบาดแผลที่ขาเนี่ย
คุณหมอบอกว่าเวลาเราจะตรวจเนี่ยนะ
เราสามารถตัดตรงเนื้อเยื่อที่ขา
หรือว่าเอากระดูกไปตรวจสอบได้เลย
เพราะสมมุตินะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าแผลที่ขาที่เป็นแผลใหญ่เนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นใบพัดหรือว่าโดนฟินของเรือเนี่ย
เวลาที่เอาไปตรวจสอบตัดเนื้อเยื่อไปตรวจสอบเนี่ยนะ
มันจะต้องมีเศษเหมือนกับเศษของโลหะ
ติดอยู่ที่ชิ้นเนื้อหรือว่าติดอยู่ที่กระดูกได้
ดังนั้นถ้าเกิดว่าไปใช้พวกเครื่องเอ็กซาเรย์แบบที่เมืองนอกเขาใช้เนี่ยนะคะ
เครื่องเอ็กซเรย์ของต่างประเทศมาสแกนดู
จะได้คำตอบเร็วขึ้นว่าแผลตรงนั้นน่ะ
มันเกิดจากการถูกใบพัดไหมถูกฟินไหมมันเป็นโลหะ
ในการมาทำให้มันเกิดแผลหรือเปล่า
และจากประสบการณ์บาดแผลที่ขาโดนใบพัด
คุณหมอบอกนะว่าแผลมันจะรุ่งริ่งเพราะว่าด้วยความที่ใบพัดมันเป็นเกลียว
แล้วมันมีวงรอบของใบพัดที่หมุนด้วยค่ะ
ดังนั้นการที่เจอแบบเป็นแผลเดียวใหญ่แล้วก็ลึก
ในมุมคุณหมอคุณหมอว่าเป็นไปได้ยาก

สัมภาษณ์จากรายการดราม่าวันนี้ด้วย และคุณอ่านด้วยนะที่มีเมื่อสักครู่มีคุณไทยแล้วก็คุณหญิงหมอไปสัม
คุณหญิงหมอก็บอกว่าเวลาที่เราเห็นศพแล้วก็มีแบบมีพวกลิ้นจุกปากเนี่ยนะคะ

จริงแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการเน่าหรือเปล่าหรือว่า
มันเกิดจากการขาดอากาศหรือมันอาจจะเกิดจากการชักอันนี้
คุณหญิงหมอย้ำเลยนะว่าต้องไปดูองค์ประกอบอื่นประกอบกัน
ด้วยนะคะ นอกจากประเด็นที่เราไปถามคุณหญิงหมอแล้วเนี่ยแน่นอน
เรื่องของประเด็นฟันเราก็ต้องไปถามเพื่อนสนิทว่าเอ๊ทราบไหม
ว่าคุณตังโมเขามีปัญหาเรื่องฟันหักฟันหลุดอะไรหรือเปล่าเพราะว่า
ตามที่คุณไทยบอกว่าตามที่ไปเจอที่ศพเนี่ยฟันคุณตังโม
มันหักไปนะคนที่จะตอบได้ก็เนี่ยนะฮะคุณฮิปโปใช่ไหม ใช่เพราะว่า
จริงก่อนหน้านี้คุณตังโมเคยประสบอุบัติเหตุตอนรถคว่ำแล้วก็
เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะครั้งนั้นเนี่ยฟันหลุดฟันหักแล้วมีต้องใส่
ฟันปลอมหรือต้องทำวีเนียอะไรไหมเราก็เลยติดต่อสอบถามไป
ที่คุณฮิปโปวิดีโอคอลเมื่อเช้าเหมือนกันค่ะซึ่งคุณฮิปโปเนี่ย
นะคะก็ให้คำตอบกับเรา อันนี้พอมีเสียงคุณฮิปโปที่ให้ ครับ
ฟังด้วยไหมคะ อ่า เดี๋ยวขอลองฟังเสียงหน่อยนะคะอะไม่เป็น อ่า
คุณฮิปโปบอกแบบนี้บอกว่าวันที่ไปดูร่างของคุณตังโมเนี่ยนะคะ
คือตัวคุณฮิปโปเองเนี่ยไม่ได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดนะแต่
คุณฮิปโปเข้าใจว่าฟันที่มันหักหรือว่าฟันที่หลุดเนี่ยมัน
เป็นไปได้นะเพราะว่าตอนที่คุณตังโมเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์
ตอนนั้นต้องใส่ฟันปลอมต้องใส่วีเนีย
ส่วนเรื่องอื่นที่มีการตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะในในความรู้สึกของคุณฮิปโปในฐานะเพื่อนคนนึงเนี่ย
คุณฮิปโปบอกว่าก็ต้องการคำตอบที่ชัดเจนเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับทางครอบครัวของคุณตังโม
ว่าหลังจากนี้จะดำเนินการยังไงต่อ
อันนี้เป็นประเด็นเรื่องของศพที่เห็น
แต่ว่าอีกประเด็นหลายประเด็นซึ่งเราสัมภาษณ์คุณทิพย์หลายประเด็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะมีทั้งเรื่องของการแบบแต่งหน้าศพ
เตรียมความพร้อมของการจัดงานไว้อะไร

คุณแม่จะให้เพื่อนเข้าไปที่งานหรือเปล่า

ขออภัยคุณฮิโปเคลียร์ใจกับคุณแม่คุณตังโมแล้วหรือยัง